บุญบ้างไฟเลือดควงปืนไล่ยิงหน้าวัดเลยฮะ

คู่อลิมาเจอกันในงานครับ
เห็นหน้าเห็นตากันเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับ
พอเห็นปั๊บชักปืนยิงใส่กันเลยฮะ

คืออลิต่างหมู่บ้านมาเจอกันในงานบุญบ้างไฟ
อันนี้คือในวัดโพศรีชัย
บ้านบุงเลิศตำบลบุงเลิศ
อำเภอเมยวดีนะครับ

หลังจากการจุดบ้างไฟนะครับคือแม่ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายมาจากต่างหมู่บ้าน
นะครับในพื้นที่ตะบนเมวดี ซึ่งเดินทางมาเป็นกลุ่มใหญ่มาเที่ยวงานบุญ
นะครับแล้วมาเจอพี่นิดอุคามอายุห้าสิบห้าคนเสื้อสีดำนะกางเกงลายพรางอะเป็นคนบุงเลิศนะครับ
แล้วเป็นคู่อลิเก่าโอ้โหมาเจอกันในวัด
คุณผู้ชมเจอหน้าปั๊บพวกชักปืนยิงเลยครับคาดว่าจะเป็นปืนไทยประดิษฐ์
แล้วก็ไล่ยิงพินิษฐ์กับพวกอีกสองคนวิ่งตะเลิศออกจากวัดไป
เนี่ยครับผู้ได้รับบาดเจ็บล้มอยู่ตรงนี้ โอ้นายพินิจเนี่ยถูกยิงเข้าหน้าอกด้านซ้ายครับ
ล้มลงเสียชีวิตเลยนะเสียชีวิตอยู่ริมถนนเลยนะ
ขณะเพื่อนอีกสองคนถูกคู่หลีไล่ยิงครับไล่ยิงกระสุนเนี่ย
เจาะเข้าที่หน้าท้องทั้งสองคนอาการสาหัสนำส่งโรงพยาบาลเมยวดีไปแล้ว
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับแตกตื่นตกใจกรีดร้องกันละงมไปหมด
ตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบครับคุณผู้ชมครับเก็บหลักฐานไว้ก่อน
เบื้องต้น รู้กลุ่มผู้ก่อเหตุแล้วคาดว่าจะตามตัวมาดำเนินคดีได้เร็วๆนี้ครับ
บั้งไฟเลือดร้อยเอ็ดครับเริ่มนี้นะฮะข่าวเช้าหัวเขียวเลย